น่องที่มันใหญ่มันจะเล็กลงนะคะ

พี่มิ้นจะเรียกพี่มิ้นพี่แหม่มมีแฟนแล้วคบมาเก้าปีนะคะ

มันจะเป็นยังไงฟังทั้งเรื่องนี้

ชื่อแบบเหมือนกันหน้าฝรั่งเหมือนกันเลยสวย

พี่ไม่ได้คิดว่าจะมีการจัดงานแต่งงานเฉย
รอบนี้ก็จะไปตัดเส้นประสาทที่ขา

แต่ว่ามีน้องที่สนิทกันไปทำมาแล้ว

ก็ตัดเส้นประสาท
ไม่มีรอยเย็บด้วยเป็นรอยจุดสองจุดเท่านั้นเอง
รอดูนะคะ ตุลาคมนี้นะคะพี่แหม่มบอกว่า